กวัย
สวัสดีครับสวัสดีครับเอาอีกแรงกันอีกครั้งครับ

ที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้

เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ปลื้มอะมีสองคนก็โอเคแล้วเนาะ
จริงแล้วเราเข้าขากันดีเนาะ นั่นน่ะสิเกาก็ว่าอย่างนั้น

แต่ว่าคนนึงมาเดี๋ยวคนนึงไปเดี๋ยวอีกสักหน่อย
ว่าเหลือคนเดียวก็พอแล้วล่ะไม่ต้องจ้างสองคนหรอกมันแพงอะ
ไม่เอาค่ะ คุณแม่จะหยุดความคิดลูกไงคะ คุณแม่เห็นความคิดลูกเลยว่าลูกจะฮุบเงินค่าตัวคุณแม่ใช่ไหมคะ อะไรคะแม่ ทำไมอะ
เปล่านะ อย่าเลยลูกกาวเนี่ยเป็นอย่างนี้ทุกปีเลย
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณแม่มาแล้วนะคะพร้อมกับข้อมูลดีในเรื่องของการดูดวงประจำสัปดาห์กับนักพยากรแถวหน้าของเมืองไทยคนนี้เลย
เดินที่บ้าน นี่ไงมาแน่ ๆ เลย อุ้ยชอบมาก ๆ เลยอะ รับรองการันตีความแซ่บแน่นอนคุณผู้ชม
วันนี้ค่ะคุณแม่ก็มีประเด็นเด็ดกว่ามาฝากค่ะ
เป็นประเด็นหนุ่มสาวที่เกิดเดือนไหนมีเกณฑ์
หลงรักคนมีเจ้าของอุเม
หลงรักคนมีเจ้าของแอบมองได้แค่นี้ค่ะ
แม่คะงั้นทั้งหมดนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมรอชมกันเลยในช่วง

นักพยากรณ์ไพ่ยิปซีอันดับหนึ่งของเมืองไทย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
อนมิถุนายนแล้วถือว่าเป็นช่วงเวลาดีด้วย

ได้ไพ่อะไรรู้ไหมพระลักษมี

ธุรกิจการค้าขายรุ่งเรือง

โดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการค้าการลงทุนเด่นเป็นที่สุด

การเงินจะมีลาบลอยฟลุกเกิดขึ้น
แต่ต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาคดีความ

เลี่ยงสบาย

ถ้ามีโอกาสสวดโอมมหาลักษมีวิศนุปริเยนมัตขอบารมีองค์พระแม่ลักษมี
ได้โปรดปกปักรักษาดูแลเราให้เรามีความสุขมีความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง
เดือนกรกฎาคมได้ไพ่สามคาทาสามทหารเอกการทำงานจะได้บริวารดี จากที่หงุดหงิด
อะไรอะซักผ้าเองถูบ้านเอง
ตอนนี้สบายแล้วได้บริวารดี
บริวารในที่นี้นี่ไม่ใช่จะเป็นคนรับใช้เป็นภรรยาได้ไหมคะ

เบอร์โทรศัพท์ที่สั่งพิซซ่าได้
หรือว่าจะสั่งอาหารต่างได้

ที่นี้นี่มีความหมายถึงว่าทั้งเป็นคนรัก ทั้งในเรื่องงานหรือบริวารจริงๆสำหรับงานประจำ สมมุติว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราทำงานคนเดียว อืมค่ะ
ไม่มีตำแหน่งอะไรที่แบบเราจะได้บริวารมันจะเป็นไปได้ไง
ก็แปลว่าเราได้เลื่อนตำแหน่งไงล่ะจ๊ะ

เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาเลิศที่สุดก่อนถึงเดือนเกิดตัวเอง
บริจาคอะไรที่เกี่ยวกับบริวารที่ดี
จะได้เดินทางไปต่างประเทศหรือว่าจะได้เดินทางไปในที่ที่ เออจะไปแบบ ทัวร์เกาเลย
จะไปได้เดินทางไปในที่ที่ไม่เคยไปง่ายถ้าเรากลัวจะโดนโยกย้ายทำไงรู้ไหม
ผู้ที่เกิดเดือนกรกฎาก็ไปเที่ยวสิจ๊ะ ชวนคนที่เรารักชวนใครก็ได้ไปเที่ยวในที่ที่ไม่เคยไป น่าก็ไปเที่ยว
แต่ช่วยกรุณาไปกับคนที่เคยไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวจะมีปัญหา
ไปแล้วก็ให้กลับไม่ใช่ไปแล้วไม่กลับ ไป ไปกลับไปกลับ
นี่คือเดือนกรกฎาคมความรักเด่นมากเพราะว่าเขาบอกว่าจะเจอความรัก จากการทำงานและที่สำคัญจะเจอความรักกับคนที่อายุน้อยกว่า แล้วความรักล่ะคะ อืม
เดือนเกิดตัวเองแต่ไม่ใช่ไม่จะดีใจแต่ของเขาดีจริงๆนะ เออของเขาดีของเขาดี การเงินก็ดีใช่ไหม
การเงินดีถูกต้องเดือนสิงหา

ถ้วยฝ่าพงภัยไปแล้วได้เก้าถ้วย

ทั้งเรื่องครอบครัวทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องการเงินเด่นสุด
แถมพาลีพบนางมนโท

ใครที่ยังโสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจอกหักรักคุดตุ๊ดเมิน
ก็จะได้เจอความรักอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเจอ

เดือนเกิดลูกชายคนเล็ก
แล้วถ้าเกิดว่ามีสามีแล้วอะคะ
เราต้องตรวจสอบนิดนึงสิว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ย

ก็นางบนโทเป็นแฟนกับทศกัณฐ์อยู่แล้ว
เราต้องตัดใจต้องตัดใจต้องไม่ยอม

อันนี้ก็คือชาวราศีสิงศ์หรือผู้ที่เกิดเดือนสิงหาคม
ถวายหลอดไฟเทียนไขให้วัด ถวายหลอดไฟถวายเทียนไข รับรองผู้ที่เกิดเดือนสิงหาจะสว่างรุ่งเรือง
หยอดตู้ก็ได้นะจ๊ะน้อง อนุโมทนาสาธุ กันยายน เดือนกันยายน กันยายนได้
เจ็ดถ้วย แปลว่าเป็นรักลวงตา แปลว่า แปลว่าอะไรคะอาจารย์
เป็นความรักชั่วครู่ชั่วยาม เรียกว่ารัก แป๊บเดียว

ตา เพราะฉะนั้นอย่าไปให้เขาหลอกได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเข้ามาหาเรา อ๋อระวัง

ตั้งสติดีเลยรักลวงตาสับขาหลอก

หรือถ้าทางให้ดีหลอกเขาไปก่อนเลย

ไม่ได้ไม่ได้ไม่หลอก
อันนี้ก็คือวิธีการต้องระวัง
มีสติรักเขาแล้วต้องรักตัวเอง

พี่เพศเป็นยักษ์ดีแสดงว่าจะมีโชคลาภ
รวมไปถึงว่าจะมีดวงดี
เกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่ส่งเสริม

กลางเดือนไปแล้วเด่นมากแต่ต้องระมัดระวังเรื่องของหาย

งานด้านต่างประเทศการติดต่อสื่อสาร

ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอะไร

ฮาร์ดแวร์ต่างเด่นผู้ชายขาว
เจ้าเนื้ออายุน้อยนำโชคที่ดีมาให้
รักเกิดขึ้นกับคนที่อ่อนวัยกว่า

กลางเดือนถึงปลายเดือนจะโชคดีเกี่ยวกับธุรกิจที่ดินและงานด้านต่างประเทศ

ถ้ามีโอกาสสวดสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทธโธพระควาติมะอะอุ
เดินทางไปไหนปลอดภัยสบายใจ อืม้ แต่อย่าขับรถเร็วนะ เอ อต้องเตือน นิดนึงนี่นี่ผู้ชายขาวเจ้าเนื้อให้โชคด้วยแสดงว่า เพื่อนเขาให้โชค เอ อ ใช้ได้ อันนี้ก็คือเดือนตุลาคมผู้ที่เกิด เดือนตุลาดีมากๆ โอ อันนี้สำหรับคนที่เกิดโอ้โอ้ ตุลา ตุลา เดือนเกิดลูกชายโอ้ต้อง เตือนชอบชอบขับรถเร็วโอ้ โอ นะคะโอ้ โอเค้โอเคเดี๋ยวจะหาเพื่อนเขาตุลาคม อุ้ยผ่านไปแล้วนะคะ
โอ้ออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ